มาดูภาพรวมของโควิด สิบเก้า จากการแถลงของสบควันนี้นะคะนายแพทย์
ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่
รายนะคะติดเชื้อในประเทศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ ห้าร้อยสามสิบสี่ ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบหก รายนะคะ
มีผู้ป่วยรักษาหายแล้ว สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราย
ผู้เสียชีวิตยี่สิบแปดศพค่ะ
รวมยอดผู้เสียชีวิตสะสมก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ศพนะคะ
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง ราย
อาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยห้าสิบเก้า รายค่ะ
ดูข้อมูลการฉีดวัคซีนหน่อยนะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มิถุนายนคือเมื่อวานนี้นะครับ
เราฉีดไปแล้ว สี่ล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดส
ถ้าเทียบกับเป้าหมายที่รัฐบาลบอกว่าจะฉีดให้ครบหนึ่งร้อยล้านโดส
ภายในสิ้นปีนี้ให้กับคนไทยให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย
เท่ากับว่าตอนนี้เราฉีดไปได้ร้อยละสี่จุดหกนะครับ
เหลืออีกเก้าสิบห้าล้านสามแสนกว่าโดสนะฮะหรือประมาณร้อยละเก้า
เพราะฉะนั้นถ้ายึดเป้าหมายภายในสิ้นปีแล้วดูจากวันนี้เป็นต้นไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
เหลือเวลาอีกสองร้อยหกวันเท่ากับว่าเราจะต้องฉีดวัคซีนวัน
ต้องฉีดให้ได้ สี่แสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด โดส ประมาณอย่างนี้นะครับ
เมื่อวานนี้เจ็ดมิถุนายนที่เป็นวันคิกออฟเนี่ยฉีดทั่วประเทศเลยนะครับ
หลายพื้นที่ฉีดกันอย่างเต็มที่เนี่ยเราฉีดไปทั้งหมด สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด โดส
เรื่องเรื่องการฉีดวันละสี่แสนหลักสามแสนสี่แสนคนเนี่ย ไม่มีปัญหา
ฉีดถึงห้าแสนคนผมว่าก็ฉีดได้ สถานที่ฉีดเจ้าหน้าที่ฉีดเนี่ย ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเพียงพอเพียงแต่ว่าวัคซีนที่จะเข้ามาเนี่ย
จะทันในการฉีดหรือเปล่าถ้าฉีดไปวันละสี่แสนคนสี่แสนคนสี่แสนคน
อันนี้เราไปได้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วอย่างแน่นอน
จากคำถามที่คุณภาคภูมิบอกไว้ว่าประเด็นคือวัคซีนจะเพียงพอหรือไม่

เอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะ
คือท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงภาพรวม
เรื่องของการฉีดวัคซีนที่มีการเริ่มต้น

ภาพรวมตัวเลขก็คืออย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
ว่า เจ็ด มิถุนายนวันแรกวันเดียวเนี่ย สี่แสนกว่าโดสทั่วประเทศ
ยอดสะสมของการฉีดวัคซีนสี่ล้านกว่าโดสนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าคือในฐานะผอสบค.
มอบหมายหลักกระจายวัคซีน
คือจะต้องเท่าเทียมมีประสิทธิภาพ
และควบคุมโรคให้ได้มากที่สุด
แผนกระจายวัคซีนแบบนี้ค่ะ
ทุกจังหวัดต้องได้วัคซีน
จะได้เริ่มต้นพร้อมกันไม่มีจังหวัดไหนถูกทอดทิ้ง
จำนวนวัคซีนต้องจัดสรรให้เป็นไปตามจำนวนประชากรของแต่ละจังหวัด
จำนวนผู้ติดเชื้อของแต่ละจังหวัดอาชีพกลุ่มเสี่ยง
และพื้นที่เฉพาะต้องกระจายตามสัดส่วนนะคะ
ดูว่าจำนวนประชากรในแต่ละพื้นที่ผู้ติดเชื้อเป็นยังไง

นายกรัฐมนตรีบอกว่าคนที่จองคิวไว้แล้วต้องได้รับการฉีดวัคซีน
ยึดวันที่จองเดิมให้ได้มากที่สุด
ทางจังหวัดต้องไปจัดสรรตามวัคซีนที่ได้รับไป
ให้ประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ได้ฉีดวัคซีนตรงตามวันนะคะ

นายกรัฐมนตรีขอโทษประชาชนนะคะ
ขออภัยประชาชนถ้ายังไม่ได้รับความสะดวก
หรือมันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของวันที่จะฉีดวัคซีนออกไปบ้าง
ยืนยันว่าจะเร่งแก้ปัญหาเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบให้เร็วที่สุด
จะเร่งปรับแก้เรื่องของการจัดส่ง
เพราะวัคซีนทยอยมาไม่ได้มาแบบครั้งเดียว
ก็เลยต้องพิจารณาเป็นรายเดือนตามจำนวนที่มีวัคซีนอยู่ในมือ
ก็ได้มีการทำความเข้าใจกับโรงพยาบาลต่าง
ถึงหลักเกณฑ์การกระจายวัคซีนและข้อจำกัด
สำหรับยอดผู้ลงทะเบียนในระบบที่ค่อนข้างเยอะ

ยืนยันว่ารัฐบาลจะจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมให้มากที่สุด
ไม่รอวัคซีนที่ทำสัญญาไว้เท่านั้น
เชื่อว่าเดือนต่อไปจะมีวัคซีนเข้ามามากขึ้นเรื่อย
แต่ละจังหวัดจะสามารถบริหารจัดการได้ดีมากขึ้นเรื่อย
เพราะไม่อยากให้คนไทยที่จองคิวแล้วถูกเลื่อนค่ะ
ทั้งนี้ผมต้องขออภัยหากมีพี่น้องชนท่านใด
อาจจะยังไม่ได้รับความสะดวกมากนักหรือทำหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ
ผมก็ขอเน้นย้ำในหลักการไปแล้ว
จะดำเนินการแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบให้เร็วที่สุดนะครับ
ข้อจำกัดสำคัญอีกประการหนึ่งที่เราจำเป็นต้องปรับแก้
ก็คือในเรื่องของการจัดส่งวัคซีนนั้นเราทุกคนน่าจะทราบดีนะครับ
ไม่ได้มาครั้งเดียวทั้งหมดตามสัญญา

สำหรับวันนี้ก็เราบริหารเดือนมิถุนายน

เราก็จะกระจายเพิ่มเติมให้ท่านอีกนะครับถ้าเราได้มาระยะเวลาในแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ในส่วนของวัคซีนยี่ห้ออื่นมาด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามด้วยความพยายามของรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขก็จะหาวัคซีนมาเพิ่มเติมให้มากที่สุด
นะครับ เราไม่ได้รอวัคซีนที่เราทำสัญญาไว้แล้วเท่านั้น
ทำให้ผมเชื่อว่าในเดือนต่อๆไป เราน่าจะมีวัคซีนมามากขึ้นเรื่อยๆ
จนแต่ละจังหวัดแต่ละจุดฉีดวัคซีน สามารถจะบริหารจัดการได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
และไม่ต้องการให้มีประชาชนคนใดที่จองแล้วต้องถูกเลื่อนคิวอีกนะครับ
การแถลงชี้แจงของนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
เพราะว่ามีที่กั้นเห็นไหมคะเป็นพลาสติกใสล้อมเอาไว้ค่ะก็คล้ายกับการอภิปรายงบในสภา
ถ้าถ้าไม่ได้อยู่ในที่กั้นแบบนี้ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาที่พูด
ถ้าเกิดแบบไม่ใส่ก็ต้องแยกออกมาแบบนี้เพราะว่าคนถามเยอะทำไมนายกไม่ใส่หน้ากากอนามัยวันนี้
นี่นะคะมีที่กั้นแบบนี้นายกรัฐมนตรีย้ำว่าเป้าหมายร้อยล้านโดสที่ตั้งไว้ไม่เปลี่ยนนะคะ
และยังมีอีกจำนวนนึงที่ได้รับการเจรจาทางความสัมพันธ์กับประเทศต่าง
ในปีหน้าคาดว่าจะมีวัคซีนที่ผลิตโดยคนไทยเองด้วยนะคะ
วบคู่กับการใช้พืชสมุนไพรต่างของบ้านเราด้วยค่ะ